เพื่อระลึกถึงคุณกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้จัดงานวันกัมพลวัชรพล
ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปี
เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

โดยมีคนในวงการการศึกษาการเมืองสื่อสารมวลชนและหลายองค์กรทีเดียวครับ

คุณหญิงประณีสินวัชรพลประธานกรรมการบริษัทวัชรพลจำกัด
คุณยิ่งลักษณวัชรพลรองประธานและเหรัญยิกมูลนิธิไทยรัฐ
คุณสารวุฒิวัชรพลหัวหน้ากองบรรณาธิการ
คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาด

ทำพิธีบวงสวงสารพระชายมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ภายในสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ

ของอาคารกองบรรณาธิการสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มีกิจกรรมสะท้อนผลงานแนวคิดและคุณงามความดี

ที่สร้างไว้จนเป็นที่ประจักษ์ของสังคมไทยและต่างประเทศ
ให้เป็นบุคคลดีเด่นของโลกด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษา
และผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

รวมถึงการมอบรางวัลกัมพลวัชรพล
แก่วิทยานิพลที่ชนะการประกวด
วิทยานิพลด้านสื่อสารมวลชนที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
โดยงานก็เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้เป็นต้นไปนะครับ